ขับรถขับราบนท้องถนนเนี่ยต้องระมัดระวังแล้วนะ
เพราะว่าเขาทันสมัยค่ะเขามีกล้อง

ดูจากในกล้องแล้วก็ส่งใบสั่งทางปรายศนีย์
ให้เราไปจ่ายได้เลยครับแต่ทีนี้มันมีเหตุการณ์แปลกเกิดขึ้นค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่ามีใบสั่งส่งมาที่บ้าน
บอกว่ารถของเธอเนี่ยนะมันไปเปลี่ยนเลนในช่วงที่ห้ามเปลี่ยน
คือเส้นทึบเส้นทึบแล้วล้อรถเธอเนี่ยมีภาพชัดเจนเลย
คุณผู้ชมว่ามันเหยียบเข้าไป คือมัน มันผิดกฎหมายอะ
คุณผู้ชมดูสิรถรถเขาหรือรถอะไร
ดูกันดีสังเกตเห็นเหมือนกันใช่ไหมคะว่ารถของเธอมันเสีย

เธอโพสต์เฟซบุ๊คแบบนี้นะคุณผู้ชมตามที่เห็นเลย
หลักฐานแน่นหนามากดิ้นไม่หลุดแน่
สรุปรถหนูผิดใช่ไหมพี่ช่วยบอกทีต้องไปจ่ายห้าร้อยใช่ไหม
ขอขอบคุณผู้พิทักษันติราชสำหรับรอยยิ้มในวันนี้ติดแฮชแท็กไว้ให้ด้วยจ้ะ
แฮชแท็ก Happy Halloween สองพันสิบแปด และแฮชแท็กประเทศกูมีนะจ๊ะ

ผมอยากถามว่าคือขั้นตอนการออกใบสั่งคนปริ้นต์ดูไหม
ว่ารถคันนี้มันอยู่บนรถยกแล้วแล้วคุณปริ้นต์มาแล้วส่งไปให้เขาเนี่ยดูก่อนหรือเปล่า

มันต้องตรวจสอบว่าผิดจริงหรือเปล่าไหม
นี่คือเธอก็โพสต์ลงไปนะคะแล้วเธอก็บอกว่า
คือเธอไม่ได้ทำเพราะเธอไม่ได้ขับ
รถเนี่ยถูกส่งไปซ่อมแล้วล้อรถเธอไม่ได้เหยียบพื้นเลย
ถ้าจะส่งเนี่ยส่งไปรถยกดีกว่าไหมคะ
ถูกต้องแต่ทะเบียนไม่เห็นรถยกไง
มันเห็นทะเบียนของรถคันที่อยู่บนรถยกอีกทีหนึ่ง
แบบนี้เหรอหรือยังไงคือตำรวจงงหรือว่าเธองงหรือยังไงกันแน่
พอภาพนี้ถูกแชร์ไปเยอะเข้านะคะก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเยอะเลย
แน่นอนกระหน่ำตำรวจแล้วค่ะจะเหลืออะไร
พอเรื่องถูกนำเสนอไปปุ๊บเจ้าหน้าที่ตำรวจติดต่อมาเลยนะคะ
แล้วก็มีข้อสรุปให้เสร็จสับบอกว่า
ไม่ต้องไปจ่ายนะจ๊ะไม่ต้องไปเสียค่าปรับห้าร้อยบาทจ้ะ

ก็สมควรที่จะไม่ต้องจ่ายแล้วฮะ
คืออะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คุณตำรวจครับปริ้นก็ดูนิดนึงนะฮะว่ามันถูกต้องหรือเปล่าก่อนจะส่งไปที่บ้านนะครับ